ถ้าเรื่องของการออกกำลังกายต้องถามคนนี้คุณพิชชี่วรธรสมกิจรุ่งโรจน์

ครับออกกำลังกายเนี่ยหลักเลยนะคนที่เริ่มออกกำลังกายเนี่ยต้องวิ่งก่อน
ดังนั้นการเลือกรองเท้าเนี่ยถือว่าสำคัญมากแต่ว่าเทคโนโลยีสมัยใหม่เนี่ย
เขาไม่ได้เพียงแค่ว่ารองเท้าต้องเบาอย่างเดียว มันต้องมีรองเท้าที่เข้ากับรูปร่างของ
คนเนี่ยจังหวะสเต็ปการวิ่งมันไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยรองเท้าก็ต้องถูกดีไซน์แล้วก็ออกแบบมาให้เหมาะกับคนคนนั้นด้วย
ใช่ดังนั้นต้องมีการสแกนสรีระของเท้า
ขนาดนั้นเลยเหรอ เขามีเทคโนโลยีนี้ไปติดตามได้นะครับจากคุณวรันธรสมกิจรุ่งโรจน์ครับ
จับภาพสรีระเท้าทุกด้าน แล้วสเก็ตออกมาในโปรแกรมบอกขนาดเท้าแบบละเอียดยิบ
ตั้งแต่ความยาว ความกว้างโดยรอบ ความสูงช่วงกลางเท้า ลักษณะรูปเท้า
จนถึงองศาการทำมุมของส้นเท้าและนิ้วโป้ง
นอกจากนี้ยังสามารถวิเคราะห์รูปแบบการวิ่งผ่านกล้องวิดีโอตัวจิ๋วที่คอยจับภาพไว้
ทีนี้นักวิ่งก็จะได้รู้ลักษณะการหมุนของเท้าที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเพื่อลดแรงกระแทก
จำนวนความถี่การก้าวต่อนาที และวิธีการลงน้ำหนักของตัวเองว่าจริงๆแล้วเป็นแบบไหน
ก็สามารถทำให้เรารู้ได้ลึกมากขึ้น เช่นเท้าของคนบางคนซึ่งคนส่วนมากเนี่ยมักจะไม่เท่ากัน
หรือแม้แต่อุ้งเท้าความสูงของอุ้งเท้าข้างซ้ายอาจจะเป็นสูงมากข้างแต่ข้างขวาจะเป็นสูงน้อยลงมาหน่อย
ว่าเวลาเท้าของเราในขณะที่วิ่งเนี่ยมีการเคลื่อนยังไงนะครับซึ่งทั้งเหมือนกันทั้งสองข้างก็อาจจะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยทีเดียว
คร่าวๆง่ายๆรู้จักตัวเองเอ่อรู้จักเท้าของตัวเองแล้วก็รู้ว่ารองเท้าที่เหมาะสมกับเราจะเป็นแบบไหน
นี่เลยค่ะพิชชี่เลยรู้เลยว่าจริงๆแล้วตัวเองเป็นคนวิ่งเท้าบิดแล้วเท้าบิดค่อนข้างมากด้วย
เทคโนโลยีดีๆแบบนี้น่าจะช่วยลดอาการบาดเจ็บที่เกิดจากการวิ่งไปได้เยอะเลยค่ะ
เพราะฉะนั้นช้อปปิ้งครั้งหน้าลองให้รองเท้าเป็นคนเลือกเราบ้างก็ได้นะ
พิชชี่วรันทรสมกิตรุ่งโรจน์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน